คึกคักทีเดียวที่วัดในอำเภอท่าม่วง
วัดนี้เนี่ยไปเจอต้นตะเคียนทองยักษ์ถึงสองต้น
ผุดขึ้นมากลางแม่น้ำแม่กรองนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยประจวบเหมาะจริง
นำขึ้นมาจากแม่น้ำในวันนี้เลยนะคะ

ไปทำอะไรคะพรุ่งนี้หวยจะออก อ๋อครับ
เมื่อช่วงเช้านี่ก็คือวันนี้วันมาคบูชา

แล้วก็เนี่ยค่ะรอชมต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่สองต้น
เนี่ยต้นอายุประมาณสองร้อยปีนะคะต้นใหญ่ขนาดนี้
คือโผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำแม่กรองเมื่อวาน
แล้วเขาใช้เวลาวันหนึ่งเต็มค่ะ
ถึงจะสามารถเอาทั้งสองต้นขึ้นมาได้
เอาขึ้นมาได้แบบราบรื่นมากคุณนัทพงศ์
ไม่มีอุปสรรคติดขัดอะไรเลยนะคะ
ตะเคียนทองทั้งสองต้นนี้อายุประมาณสองร้อยปี
ต้นแรกยาวสิบเจ็ดเมตรวัดรอบต้นได้สามร้อยสี่สิบเซนติเมตร
อ่านช้าหน่อยผมจะจด
อ่านเป็นจำนวนนะไม่ได้อ่านเป็นตัวเลขนะ
วัดรอบต้นได้สามร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ
ต้นที่สองมีความยาว สิบหก เมตร วัดรอบต้นได้ สองเก้าศูนย์ สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
มีน้ำหนักต้นละประมาณสิบตัน
หลังจากนำขึ้นมาจากน้ำวัดบ้านทองเขาก็จัดให้มีการกราบไหว้สักการะ
พอชาวบ้านทราบข่าวก็เนี่ยค่ะมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกัน
เอาผ้าสามสีเอาพวงมาลัยเอาน้ำดื่มมากราบไหว้บูชา
แล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะต้องมีแป้งฝุ่นมาด้วยนะคะ
ทีมสายน้ำหรือว่าชุดปฏิบัติการพิเศษทางน้ำ
มูลนิธิพิทักการเขาเล่าบอกว่า
ก่อนที่จะกู้ต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
ทีมงานได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ป่าไม้กาญจนบุรีก่อน
เพราะว่านี่เป็นไม้ห่วงห้าม
พอเขาอนุญาตก็ถึงจะนำขึ้นมาจากน้ำได้นะคะ
ก็ทีมงานเองเนี่ยคนที่เอาต้นนี้ขึ้นมา

เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาเพิ่งจะเจอต้นตะเคียนทองที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วไม่ได้มาเดี่ยวมาทีเดียวถึงสองต้นนะคะก็เนี่ยค่ะก็ได้นำเอามาให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาแล้วมาโผล่ตรงนี้ด้วยค่ะ โผล่ตรงนี้เมื่อวานนี้จังหวะ ครับ